ค่ะไหนแตะไปที่ฝ่ายบันเทิงแล้วนะคะ
ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย ค่ะ

คุณตุ้ยธีรพัฒน์กับคุณนันตชาสรุปแล้ว
เลิกกันแล้วจริงคือมันมีข่าวลือมาหนาหูพักใหญ่แล้วนะคะว่า

ขออนุญาตเรียกพี่ตุ้ยตามตามยุคสมัยที่เคยเรียกกัน
พี่ตุ้ยนัดสื่อมาแถลงข่าวเลยนะคะ

ตัดสินใจอย่าขาดจากภรรยาอดีตนางแบบแอนนานาตาชา
เรียบร้อยหลายเดือนก่อนแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวของคุณตุ้ยธิรพัฒนสัจกุลเนาะ
กับภรรยาอดีตนางแบบคุณแอนนานาตาชา
เปลี่ยนวิถีซึ่งมันเป็นข่าวช็อกวงการเลยจริง
เพราะว่าคู่นี้ใครก็อิจฉา
อิจฉาทั้งฝ่ายชายอิจฉาทั้งฝ่ายหญิงเลยเขาดูรักกันมาก
ปีที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาสุดท้ายมันต้องจบลง
หลายคนถามเลยว่าเรื่องผู้หญิงใช่ไหมมือที่สามใช่ไหม
พี่ตุ้ยตัดสินใจแถลงข่าวเขาให้คำตอบว่า
มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หญิงหรือมือที่สาม
แต่มันเป็นเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตคู่
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวด้วย
กลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าแล้วก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของพ่อและแม่ให้กับลูกชายอย่างดีที่สุดค่ะ

สาเหตุหลักคงจะเป็นเรื่องของ
ทัศนคติแล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตนะครับ
ที่ที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน

แล้วมันมีที่ถึงไม่มีวันที่สามที่ผ่าน
มามันมีสาวๆแวะเวียนเข้ามาทำให้พี่แอนนา

มันมีข่าวเรื่องล้มละลายเรื่องยึดทรัพย์อะไรประมาณนี้ คือ
คือเรื่องธุรกิจมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนนะครับ

แสดงว่าพี่ก็ยอมรับว่าการทำงานหนักของพี่
มันเป็นส่วนที่เรามีเวลาให้ครอบครัวน้อย
ก็มีผลครับก็ยอมรับว่ามีผล
เคยคุยเคยมีปัญหากันเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่
ก็เคยมีครับไม่มีจุดเริ่มต้น

เพราะฉะนั้นมันจะผ่านการพูดคุยกัน
แล้วก็ ยอมรับใน ในธรรมชาติของกันและกัน
การสร้างครอบครัวมันก็ต้องเกิดจากความ ความตั้งใจที่ดี

แต่เพียงแต่ว่าถ้ามัน มันมันถึง ช่วงหนึ่งของชีวิต
ของเส้นทางที่มันดำเนินมา
แล้วมันมันไม่สามารถไปต่อได้ก็

แล้วก็เราก็คุยกันคุยกัน
นะว่าว่าเราจะตัดสินใจ
ที่จะเปลี่ยนฐานะเปลี่ยนบทบาทนะครับ
เป็นเป็นพ่อและแม่ ที่จะดูลูกที่น่ารักต่อไป
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อะค่ะคือมัน
ถึงมันถึงจุดนึงเนอะที่อยู่กันไปแล้วรู้สึกว่าเออ

ก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ที่ดีไปเนาะ